มาดูกันต่อนะคะจากพี่เวียน้องมีลินนะคะ
อันนั้นคือพ่อลูกอันนี้ก็คือแม่ลูกนะคะ
แม่มดดำกับลูกแจ็คแฟนฉันค่ะ
ต้องบอกว่ามีเรื่องเมาส์มอยกันไม่หยุดค่ะนะคะ
หลายคนก็แซวคุณแจ๊กกะรีนไปทริปเดียวนี้ได้ข่าวยาวถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องเมาไม่หยุดค่ะ
คือพี่มดดำเนี่ยแกเมาส์แหลกนะคะว่าน้องรักแจ๊คแฟนฉันเนี่ยช่วงหลังงานเยอะ
คือไม่เหลือเวลามาจัดรายการคชาพาเลย
เลยเป็นที่มาให้พี่มดดำเนี่ยต้องติดต่อคนอื่นค่ะ
พี่แจ๊คพี่มดดำกับพี่แจ๊คแฟนฉันเปิดใจเลยค่ะ

แต่ปกติที่ต้องมีพิธีกรคนอื่นเสริมจริงนะฮะ

มันแล้วแต่เดี๋ยวอยากจะมาก็มาไม่อยากจะมาก็ไม่มา

เอาตูมตามเอาคนอื่นมาเนี่ย

อันนี้ต้องบอกเลยว่าทางไทยรัฐคงไม่ตัดทิ้งแน่นอน
พูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มนะคะหนุ่มพ้อยค่ะ
คนนี้ก็พลิกชีวิตนะคะจากคำสอนของแม่มดเหมือนกันค่ะ

พอพี่มดดำพาไปทำบุญตามที่ต่างก็เริ่มซึมซับเรื่องการทำดีค่ะ
เชื่อหรือไม่พอหลังจากไปไหว้ถ้ำนาคีนะคะ
ถวายสร้างวัดอาหงที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ ตรงแม่น้ำโขงซึ่งเชื่อกันว่าตรงนั้นเป็นสะดือแบบสะดือทะเล ใช่ตรงนี้คุณผู้ชมจุดนี้เลยแหละค่ะ ที่มดดำเขาชอบไป
ส่งให้ละครที่พอยต์เล่นดังปังเรตติ้งดีทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ
แล้วก็แบบปุ๊บมันก็เลยแบบเป็นคนหนึ่งแล้วก็อยู่ดีอะ

แล้วนางก็คือตอนแรกไม่หวังว่านางจะกลับมา เล่นละครได้แล้วอะ
หลังจากขึ้นถ้ำนาคาถ้ำนาคีเสร็จปุ๊บลงมา
มีละครติดต่อมาสามเรื่องใช่
ถ้าสมมุติคุณไปที่วัดอาหงอะตรงสดือแม่น้ำโขงอะ
นั่นคือผลงานการตัดไม้ของอีพอย
ไปถวายวัด คือ จากใจ ดังเนาะ
แม่แม่รับลูกเพิ่มไหมแต่เป็นลูกผู้หญิงนะแม่เอาไหม

ค่ะได้ได้อยู่นะคะอันนี้เป็นเรื่องของดวงนะ
ถ้าใครทำบุญก็สิ่งดีก็กลับมาแน่นอน